มาดูประเด็นเฉาในวงการสงฆ์ที่ก็ต้องบอกว่าเป็นรายวันเลยนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยมีเหตุการณ์ของคลิปที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งปรากฏว่าเป็นพระรูปหนึ่งนะคะมีพฤติกรรมอนาจารย์
แล้วก็มีพฤติกรรมในลักษณะล่อลวงเด็กชายมาล่วงละเมิดทางเพศ
หลังจากนั้นพอเขาจะไปแจ้งความก็ใช้เงินปิดปาก
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขามีการเรียกมาสอบสวนก็ยอมรับค่ะว่าคลิปนั้นเป็นตนเองจริงแต่ว่าเป็นสมัยตอนเป็นสามเณร นะคะ อ๋อ
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวก็ดูค่ะว่าจะมีการดำเนินการยังไงกันต่อไปนะคะ
พระอาจารย์ชอช้างนะคะเขาเรียกว่าพระอาจารย์ชอช้างที่น้ำพอง มีพฤติกรรมหลอกบังคับเด็กชายมาล่วงละเมิดทางเพศ พอจะแจ้งความใช้เงินปิดปากพ่อแม่ ผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลค่ะ มีพลเมืองดีนะ
มาทางเพจบอกว่าพระรูปนี้มีพฤติกรรมชอบผู้ชายและล่อลวงเด็กชายไปล่วงละเมิดทางเพศนะคะชอบสักยันต์ทำเสน่ห์
ก็มีเด็กมีเด็กมีเยาวชนมาศักดิ์ทำให้ตกเป็นเหยื่อ
และเด็กผู้เสียหายก็ไม่กล้าออกมาเปิดเผยเพราะกลัวและอาย
พลเมืองดีก็มีการส่งคลิปและข้อความการคุยกันการแชทกัน
ระหว่างพระกับผู้ชายมาให้ทางเพจเพื่อให้นำไปสู่การตรวจสอบนะคะ
หลักฐานที่ว่านั้นเป็นคลิปความยาว หก นาที
ในคลิปจะเป็นภาพของชายศีรษะโล้นซึ่งถูกระบุเป็นพระอาจารย์ชอช้าง
นอนหลับตาบนเตียงนะคะแล้วก็มีเด็กชายนอนอยู่ข้าง
มีข้อความที่พระคุยกับเด็กชายโดยเด็กชายเนี่ยส่งภาพอนาจารย์มาให้
และขอเงินสองร้อยบาทค่ะอันนี้คือหลักฐานที่ทางเพจเขาได้มา
แล้วนำมาเปิดเผยนะคะ หลังจากนั้นเจ้าคณะอำเภออุบลรัฐค่ะ
พระมหาจริตวชิระเมธีก็เรียกพระที่เป็นประเด็นมาพบนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มาเลยมีการประสานกับทางตำรวจให้ไปนิมนต์ตัวมา
เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง หลังจากนั้นพอตำรวจเนี่ยลงพื้นที่นะคะก็
พระรูปนี้ก็มาพบกับเจ้าคณะอำเภอทันที
และก็อยู่ระหว่างการสอบสวนตรวจสอบโดยละเอียดของทางคณะสงฆ์ค่ะ
ระหว่างการสอบสวนเนี่ยมีรายงานบอกว่าพระที่เป็นประเด็นที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะ
ได้ดูคลิปจากเจ้าคณะอำเภอและสุดท้ายก็ยอมรับว่านั่นเป็นตัวเขาเองนะคะ
แต่เป็นคลิปเก่าสมัยเป็นสามเณรและก็บอกว่าตอนนั้นเคยถูกลงโทษจากพระผู้ใหญ่ให้ศึกออกไปแล้ว
แล้วตนเองก็กลับมาบวชอีกครั้งซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นเวลานานสิบปีแล้วนะคะ
ซึ่งพอมีคำชี้แจงนี้ออกมาทางเจ้าคณะอำเภอก็มีการพิจารณากันนะคะว่า
เป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมจึงมีการให้ศึกทันทีพระชอเนี่ยตามรายงานก็คือยอมศึกนะคะ
ตอนนั้นใช้เวลาในการสอบสวน สามสิบ นาทีค่ะ
จากนั้นตำรวจได้พาขึ้นรถส่งกลับบ้านค่ะ
ในทางคดีเบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ

เพราะว่าถ้ามีผู้เสียหายมาแจ้งความ
ก็จะดำเนินคดีกับพระรูปนี้ต่อไปค่ะ